เอาไปเที่ยวกันแล้วทานอาหารอร่อยกันแล้วนะคะ
ไปทำบุญกันต่อจะพาไปงานเสริมสิริมงคลปิดทองฝังลูกนิมิต
ที่นี่เนี่ยนะคะเขาปิดทองฝั่งลูกนิมิตกันเป็นสองร้อยลูกเลยค่ะ
เสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่กันค่ะ ไปกันที่วัดนาโปร่งนะคะ
หรือว่าวัดหม่อนถ้ำชัยมงคลตำบลท่าเสาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์
มีการจัดพิธีตัดหวายลูกนิมิตรอุโบสถวัดนาประองค์นะคะ
ใช้เวลาในการก่อสร้างสิบสามปีเลยทีเดียวสำหรับอุโบสถนะคะ
เพราะว่าที่นี่เขาเป็นอุโบสถไม้ด้วยดังมากสวยงามมาก
ที่นี่เนี่ยใช้เป็นสถานที่ในการประกอบกิจกรรมของสงฆ์หลังจากการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยนะคะ
ทางวัดก็มีการกำหนดให้จัดงานผูกพัทธศรีมาปิดทองลูกนิมิตรและก็ตัดหวายลูกนิมิตร
วัดนาโปร่งนี่นะคะเก้าวันเก้าคืนเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ข้ามปีมาจนถึงวันที่สองมกราคมเมื่อวานนี้ซึ่งในงานพิธีนี้นะคะ
มีลูกนิมิตทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสามลูกค่ะ ส่วนภายในอุโบสถจะเน้นตกแต่งด้วยไม้สัก ครับ
เขาถึงเรียกว่าเป็นอุโบสถไม้สักแล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างนานสิบสามปีเนี่ยนะคะ
ไม้สักเนี่ยเป็นไม้ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นทั้ง พื้นผนังประตูหน้าต่างเพดาน
นี่คือทำจากไม้สักทั้งหมดเลยรวมไปถึงพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองด้วยนะคะ
ที่ประดิษฐานเรียงรายรอบผนังอุโบสถ ส่วนตรงกลางด้านหน้าอุโบสถจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธโคดมมุนี
ศรีมณฑลเขตหรือว่าหลวงพ่อสบาย ซึ่งเป็นพระประธานเนื้อสำริดแท้ประกอบด้วยโลหะทั้งห้า
ได้แก่ทองคำเงินทองแดงตะกั่วและสังกะสี โดยขณะนี้นะคะ ครับ
อยู่ระหว่างการแกะสลักเครื่องทรงเป็นเนื้อเงินแท้ปิดทองฝังพลอยอีกทีนึง
สำหรับใครที่พลาดงานพิธีนี้ไปไม่ต้องเสียใจ สามารถไปเที่ยวชมความสวยงามของอุโบสถไม้แกะสลักหลังนี้ได้
พร้อมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในวัดได้ทุกๆวันที่วัดนาโปร่งตำบลท่าเสาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์
จังหวัดอิตรดุษแห่ เฮ้ถูกแล้ว อุตรดิตถ์ โอ้ย สวยงามนะคะ ค่ะสวย
สวยครับ เวลาฟังเขาอ่านข่าวเราต้องมีสมาธินะ เออ ค่ะ คือว่า
ไม่รู้จะมาตอนไหน ก็นี่ไงพาไปอุตรดิตถ์
ตลอดเวลา ผมคิดว่าเขาจะอ่าน ไป
ปิดลูกนิมิตฝังทอง

ตอนนี้ก็พาไปวัดไปเสริมสิริมงคล
จะได้มีสติในการใช้ชีวิตตลอดปีนี้

กับดิฉัน ใช่ต้องอยู่กับคุณผมต้องมีสติให้
คุณขาดสติไม่ได้เลย
ห้ามนะชีวิตเราเนี่ยต้องอยู่บนความมีสติ
แล้วก็มีความระมัดระวังรอบคอบไม่ประมาทตลอดเวลา